ส่วนตอนนี้หน่วยงานต่างโดยเฉพาะเรื่องของทางการแพทย์
เตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดเตรียมความพร้อมแบบสูงสุด
เพื่อรองรับยอดผู้ป่วยเราต้องยอมรับคำนี้
ยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มันเพิ่มขึ้นทุกวันนี้นะคะ
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ
ตอนนี้มีการปรับหอพักเป็นหอพักนักกีฬานะคะ
และจะเตรียมรับผู้ป่วยชุดแรกวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องของมาตรการต่างในการรองรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
วันนี้หลายคนจับตามองเลยการประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารไงคะ
ว่าจะมีผลออกมาอย่างไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือและยาแรง
ที่มีคนจับตามองเพราะมีการเสนอออกมาหลากหลายข้อมูล
รวมถึงมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ
เอาเป็นว่าสองมาตรการนี้รอลุ้นในวันนี้
จากผลของการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ

เพราะเมื่อวานมีการประชุมของคณะกรรมการบริหารสถานการณ์
การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือว่าศูนย์โควิด
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลโดยที่มีนายยกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะ
เป็นประธานการประชุมกระแสข่าวลือออกมา
จะประกาศพรกรฉุกเฉินหรือเปล่า
ควบคุมเวลาของประชาชนหรือเปล่านะฮะ
ปรากฏว่าเมื่อวานี้ทางคุณเทวันลิปตะพันลบ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
ก็ยืนยันว่าการประชุมเมื่อวานี้ของคณะกรรมการบริหาร

แต่เป็นการพูดเรื่องของหน้ากากอนามัยที่มันขาดแคลน
รวมถึงกรณีชาวต่างชาติที่จะเข้ามาในประเทศไทย
ซึ่งจะนำมาหารือในที่ประชุมเป็นการประชุมต่อนะ
คณะรัฐมนตรีวันนี้ก็คือจากวงเล็ก

นายกรัฐมนตรีก็เรียกประชุมวงเล็กเหมือนกัน
ก็มีรองนายกวิศนุนะฮะนายอนุทินรองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ผู้สิทธิ์ข่าวเพียงสั้น
ตอนออกมาจากห้องประชุมบอกว่าขอให้ใจเย็นและพรุ่งนี้เจอกัน
นี่คือคำพูดนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ส่วนเรื่องของการเตรียมความพร้อมสูงสุด
ก็คือโรงพยาบาลสนามตอนนี้เราต้องมีแล้วล่ะ
ก็คือที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เปิดรับผู้ป่วยชุดแรกพรุ่งนี้ได้สูงสุด สามร้อยแปด ห้อง
จุดนี้เป็นการปรับหอพักช่วงเอเชียนเกมนะคะ

ห้องน้ำส่วนตัวติดกล้องวงจรปิดนะคะ
มีความพร้อมหลายห้องทีเดียวนะคะ

พร้อมรับผู้ป่วยชุดแรกพรุ่งนี้ค่ะ